สวัสดีครับ ทักทายคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีค่ะ
ในยามที่เที่ยงตรงเป๊ะแบบนี้นะครับเที่ยงนะครับ
คุณผู้ชมจะได้ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันนะครับ
ประจำวันอังคารที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลยังน่าเป็นห่วง
เรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน
ที่มันลอยฟุ้งอยู่กลางอากาศในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ทำให้คนกรุงไม่กล้าที่จะสูดลมหายใจเข้าไปแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เรื่องของหน้ากากอนามัย

อันนี้แชร์ความรู้สึกส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวเมื่อวานเนี่ย
ฉันก็ไปหาเจอในร้านออนไลน์นั่นแหละ
เช็คสต๊อกเออเห็นมีอยู่พันกว่าชิ้น
ก็เลยใจดีไงมาถามเพื่อนที่ทำงาน

ที่ดิฉันรู้จักนะพอติดต่อกับทางร้าน
ทีแรกของมีพันกว่าชิ้นหมดค่ะ

บางคนไปขายอันหนึ่งนะเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
คือตอนนี้ในโลกโซเชียลก็มีการแชร์กันนะครับว่า
ร้านขายพวกเวชพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องของยาที่สิริราช
อะไรอย่างนี้ที่เขาเคยมีขายก็หมด
หมดจริง ดังนั้นตอนนี้ก็บอกคุณผู้ชมไว้ก่อน

แล้วก็ผมสอบถามจากทางกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็แนะนำว่าคือมันขาดแคลนยอมรับจริง
ดังนั้นตอนนี้ต้องประเมินตัวเองนะครับ
ถ้าตัวเองเป็นคนที่ต้องออกไปอยู่ข้างนอก
กลางที่โล่งแจ้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หรือปริมณฑลนั่นแหละเป็นคนที่จำเป็นต้องใช้
อย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์ ใช่พนักงานกวาดถนน
คนงานก่อสร้างนะครับหรือใครก็ตามที่ทำงานอยู่ข้างนอก
แต่ถ้าเป็นคนออฟฟิศหรือว่าเข้าที่ทำงานแล้ว
ขึ้นรถกลับบ้านก็อาจจะประเมินตัวเอง
โดยการใช้หน้ากากอนามัยธรรมดาปิดสักสองชั้นก่อน
ใช่คือซ้อนกันสองชั้นอันนี้จะป้องกันได้ในเบื้องต้น

มีแค่อันเดียวก็มีค่ายิ่งกว่าทองอีกนะคะตอนนี้

ส่วนหน้าจอของเรานะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการวัดคุณภาพอากาศให้คุณผู้ชมเห็นแบบเรียลไทม์เลย
นี่ณเวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะ
ใช่ค่ะเราแบ่งเกณฑ์ยังไงเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ
ซึ่งดัชนีในการวัดคุณภาพอากาศ
ที่เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษที่คุณผู้ชมเห็น
มีเกณฑ์ในการวัดอยู่นะ แบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็น ห้า สีค่ะคุณผู้ชมเห็นแถบด้านล่างไหมคะ
ถ้าเกิดสีฟ้าเนี่ย เอ คิว ไอ จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า อันนี้แปลว่า ใช่ แปลว่าคุณภาพอากาศเนี่ยดีมาก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

อันนี้ถือว่าคุณภาพอากาศดี
ส่วน ยี่สิบแปดถึงห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเนี่ย
สีเหลืองนะครับก็คุณภาพอากาศปานกลาง ค่ะ

ถือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
นี่สีส้มหน้าจอเรามีวงกลมสีส้มแล้วนะฮะ
แล้วก็ถ้ามากกว่าเก้าสิบมิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
มีผลกระทบต่อสุขภาพ

เขตบางขุนเทียนปลาเข้าไป

กับบ้านเรามันก็ไม่ได้ตรงกัน

มันอาจจะส่งผลกระทบเหมือนกันนะคะ

หน้าจอของเราเราก็ขึ้นเรื่องของคุณภาพอากาศ

พระรามสี่เขตปฐุมวันกรุงเทพมนครนะครับ

ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร

เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวเราก็ขึ้นแบบเรียลไทม์ให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าจอ

ก็ดูสิฮะคนนึกว่าเป็นเมฆหมอกนะครับ
ทัศนวิสัยมองแทบไม่เห็น

มองไปได้ไม่ไกลเกินหนึ่งร้อยเมตร

ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์ออกมากันเยอะเลย

คลิปคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ดังนั้นเราไปดูคลิปต่าง
ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันนะครับ
ตรงนี้บรรยากาศหมอกลงหนามากนะครับ ระยะ มองเห็นนี่
แทบจะ เป็นศูนย์เลยครับ นี่นะครับ นี่คือ
อยู่บนอาคารจอดรถ ในสนามบินสุวรรณภูมิ
นี่แหละครับเป็นภาพที่แชร์กันบอกว่า

เป็นสภาพอากาศเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม
บริเวณลานจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิ

มองแทบไม่เห็นรถเลยนะครับขณะเดียวกันเช้านี้มีคนแชร์ภาพลานจอดเครื่องบินล่าสุด
ก็มีฝุ่นละอองปกคลุมไม่น้อยกว่าเมื่อวานนี้เลย
ทวิตเตอร์ระบุข้อความว่าไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว
หลายคนเขาขึ้นแคปชั่นแบบนี้เลยนะ

มันมองไม่เห็นอะไรแล้วเข้าขั้นวิกฤตแล้วณสุวรรณภูมินะครับ
แล้วก็จากสภาพอากาศที่มันเลวร้ายแบบนี้ค่ะ

อย่างโรงเรียนเอกชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง

เขามีการออกมาตรการมาเลยคุณผู้ชม

โดยเฉพาะเด็กเล็กเด็กอนุบาล
ไม่ให้มีการไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเลย
อย่างเช่นปกติวิชาภาระศึกษาใช่ไหม
เด็กก็จะต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกลางแจ้ง
วิตามินดีแต่นี่ไม่เลยค่ะ

แล้วก็ครูนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยมาโรงเรียน
เป็นการป้องกันอันตรายจากพวกฝุ่นมลพิษต่าง
คือตอนนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ส่วนใหญ่จะเน้นในตัวอาคารมากกว่ากลางแจ้งแล้วค่ะ
ใช่แต่ตอนเช้านี่สิที่ต้องไปเข้าแถวเคารพทงชาติอะไรกันเนี่ย

ในห้องเรียนเลยนะครูบางคนบอกเข้าในห้องเรียนเดี๋ยวเราฟังเสียงเพลงชาติกันนะครับ

ส่วนสถานการณ์คุณภาพอากาศในวันนี้ครับกรมควบคุมมลพิษยังตรวจพบฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนเกินค่ามาตรฐานนะครับ
โดยตรวจพบค่าระหว่าง สี่สิบสี่ถึงแปดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในระดับปานกลางนะครับ
จนถึงเริ่มส่งผลกระทบต่อคุณภาพในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะเขตบางขุนเทียนครับ
เขตดินแดงเขตดินแดงนี้ต่อเนื่องมาแล้วนะฮะนะครับ
ที่มีค่าฝุ่นละอองเยอะนะครับ
เขตปฐุมวันเขตธนบุรีรวมถึงถนนลาดพร้าว
ถนนราชพร้าวนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นเลยนะครับ
โดยเฉพาะเส้นลาดพร้าวเลยลาดพร้าวเก้าสิบไปอย่างวังทองหลาง
ส่วนลาดพร้าวเก้าสิบลงมาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างไงคุณนะครับ
รถราเยอะก็จะปล่อยมลพิษกันเยอะด้วยนะครับ
โดยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษชี้แจงถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก

บอกว่าเป็นเพราะความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมา
หรือว่าอากาศเย็นจากจีนมาแผลลงมาปกคลุมบ้านเราใช่ไหมคุณ
ทำให้มันกดอากาศนะครับ

อากาศเย็นมันแผลลงมาปกคลุมและอากาศเย็นมันหนักไงคุณ
มันก็กดฝุ่นละอองอยู่เตี้ย
ดังนั้นฝุ่นละอองมันขึ้นด้านบนไม่ได้

ส่งผลให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ